สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังคงส่งกำลังใจไปให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในตอนนี้นะคะไม่มีพื้นที่ไหนน่าเป็นห่วงเท่ากับภาคใต้ตอนบนอีกแล้ว
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
เคลื่อนตัวจากอ่าวไทยไปสู่ฝั่งอันดามันแล้วก็เคลื่อนตัวนะคะไปยังทะเลอินเดีย
ประกอบกับในตอนนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดหอบน้ำฝนค่ะ
ปกคลุมภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทำให้ภาคใต้เนี่ยยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักซ้ำเติมปัญหาน้ำท่วมค่ะ
ในขณะที่พื้นที่ทะเลนะคะบริเวณไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ